เรื่องของน้ำเนี่ยนะคะเมื่อช่วงต้นรายการเนี่ยเราก็ย้ำเตือนกัน
เกี่ยวกับจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังหลังจากที่มีการระบายน้ำ
ไม่ว่าจะเป็นที่เขื่อนป่าศักดิ์หรือว่าของเขื่อนเจ้าพญานะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะว่าวันนี้อาจารย์สุภาพวิเคราะห์เรื่องนี้
แล้วก็อธิบายเรื่องเกี่ยวกับเส้นทางน้ำรวมถึงย้ำเตือนการเฝ้าระวังกันด้วย
ติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์อยู่ในสายแล้ว
สวัสดีค่ะ อาจารย์คะสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณกอล์ฟครับ
วันนี้ขอเตือนเรื่องน้ำท่วมที่จะหยิบมาขีดเส้นใต้ย้ำอีกทีหนึ่ง
กับประเด็นนี้นะครับ ประเด็นที่ว่า เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์
สุดอั้นแล้ว ต้องเปิดประตูระบายน้ำห้าบาน
ศรีกุลวง ท่านเป็นผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำ
และบำรุงรักษาป่าชนลสิทธิ์
เรื่องป่าโครงการนี้อยู่ในอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี
ท่านผอบอกว่า ล่าสุดเนี่ยปริมาณน้ำในเขื่อน มีอยู่เก้าร้อยห้าสิบสามล้านลูกบาศก์เมตร
เขื่อนเนี่ยมีความจุเก้าร้อยหกสิบล้านลูกบาทเมตรแต่มีน้ำในเขื่อนเก้าร้อย
เท่ากับว่ามีปริมาณน้ำอยู่ เก้าสิบเก้าจุดสองเจ็ด เปอร์เซ็นต์ของความจุแล้ว
พูดง่ายๆก็คือว่าน้ำจะล้นเขื่อนอยู่แล้ว จำเป็นต้องระบาย ลงท้ายเขื่อนให้มากขึ้น
อย่างที่บอก แล้วน้ำที่ระบายออกมาเนี่ยจากเขื่อนป่าศักดิ์ไปไหนครับ
มันก็ลงแม่น้ำป่าศักดิ์ครับ แล้วสุดท้ายก็ไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วพอเป็นอย่างนี้กรมบรรเทาสาธารณภัยเขาออกคำเตือนเป็นหนังสือด่วนที่สุดเลยครับ
เตือนไปถึงผู้ว่าราชการห้าจังหวัด ลพบุรี สระบุรี นคร พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี และนนทบุรี
ให้ผู้ว่าห้าจังหวัดนี้ เตือนประชาชน ที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำป่าสัก
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เตือนว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้น ประมาณ สองถึงสอง เมตรครึ่งนะครับ
ท่านผู้ว่าทั้งสี่ห้าจังหวัดก็เตือนประชาชนกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
คนที่อยู่ริมน้ำป่าศักดิ์ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เขาก็คงรู้กันแล้วว่า
ถ้าน้ำสูงขึ้นสองเมตรถึงสองเมตรครึ่งเนี่ย ระดับน้ำมันจะแค่ไหน
เขาควรจะเตรียมย้ายข้าวย้อยของเตรียมรับมือกันยังไง
เพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่เขาอยู่ อยู่กินกันมาริมฝั่งแม่น้ำนี่เขารู้
โดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่นอกพนังกั้นน้ำ เช่นอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทอยุธยา
อันนี้เขาเจอกันทุกปีอยู่แล้วเพราะเขาอยู่นอกพนังกั้นน้ำ
ทีนี้วิธีการเตือนของผู้ว่าของจังหวัด ก็ทำได้แค่สั่งเตือนลงไปเป็นทอด
ซึ่งมันไม่ทันกินหรอกครับ ทุกวันนี้คำเตือนที่แพร่หลายที่สุดคือเตือนคือสื่อ
ต้องช่วยกันขยายผล สื่อต้องขยายคำเตือนผ่านสื่อผ่านหนังสือพิมพ์
วิทยุผ่านโทรทัศน์ นี่คือเหตุผลที่ต้องเอามาย้ำเตือนในรายการ
ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้อีกทีหนึ่ง เพราะว่านี่คือบทบาทหน้าที่ของสื่อครับ
โดยเฉพาะสื่อโทรทัศน์ ที่แพร่หลายมาก คนดูกันมากเนี่ย จะทำให้คนดูรู้ข้อมูล
การแจ้งเตือนมากขึ้น อันนี้ก็ ก็คงเป็นที่ทราบทั่วกันแล้วนะครับ
ทีนี้พอข้อมูลมันมาอย่างนี้คำถามเดิมก็วนกลับมาอีกว่าเออ
แล้วมันจะเจอสภาพเหมือนปีห้าสี่ไหม วันก่อนก็มีคำยืนยันจากผู้ว่ากอทม.
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองมาแล้ว วันนี้รัฐมนตรีมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ท่านยืนยันซ้ำอีกทีหนึ่งครับ ท่านบอกว่าสามารถพูดได้ตามที่ฝ่ายนำฝ่ายน้ำเขาชี้แจง
การท่วมใหญ่เหมือนปีห้าสี่จะไม่เกิด แม้พายุจะมีเข้ามาอีกลูกสองลูกในขณะนี้
ถ้าเราระบายน้ำตามแผนและฝนไม่ตกมาอีกก็จบ ถ้าฝนยังตกอีกเราก็ยังมีพื้นที่รับน้ำ

ยังมีแผนรัดน้ำไม่มีปัญหาการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ
สรุปก็คือว่าไม่เหมือนปี๕๔
แต่ว่าจะมีผลในระดับไหนยังไงขึ้นอยู่กับสภาพน้ำ
สภาพพายุที่จะเข้ามาเพิ่ม
และความสามารถในการบริหารจัดการน้ำ

เรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ยสำคัญ
ถ้าท่านผู้ชมจำกันได้ว่าตอนวิกฤตน้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่
เราพบว่าการบริหารจัดการน้ำในภาวะวิกฤตตอนนั้นเนี่ย
มันมีความขัดแย้งกันในหมู่ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
เพราะว่าผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำมันมีหลายฝ่ายนี่ครับ
มันมีหลายหน่วยงานครับมีหลายกระทรวง
แล้วประสานกันไม่ค่อยรู้เรื่อง บูรณาการกันไม่ได้ ไปกันคนละทิศคนละทาง
ผมเนี่ยเคยไปนั่งอยู่ในวงประชุมที่เขาเถียงกันเรื่องพวกนี้
แต่ว่าตอนหลังเนี่ย เรามีโครงสร้างการบริหารจัดการน้ำ
คือเราออกคำสั่งเราเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำทั้งหมด
ไม่ว่าจะอยู่กับกรมไหนกระทรวงไหนเอามาไว้ในร่มเดียวกัน
แล้วให้มีหน่วยงานที่ชื่อว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นคนดูแล
คนที่มาเป็นหัวแถวเป็นเบอร์หนึ่งของหน่วยงานนี้มีตำแหน่งเป็นเลขาธิการ
ระดับสี่สิบเอ็ดเป็นผู้รับผิดชอบ
ตอนนี้เลขาธิการชื่อดรสมเกียจประจำวง
อ้าวท่านเคยเป็นอดีตอธิบดีกรมชลประทาน
รสมเกียจเคยให้สัมภาษณ์ผมออกรายการโทรทัศน์
ฉายภาพให้เห็นว่า องค์กรนี้จะเป็นองค์กรประสานบูรณาการให้ทุกหน่วยงาน
บริหารจัดการน้ำไปในทิศทางเดียวกัน
ฉะนั้นช่วงเวลานี้ก็จะได้เวลาพิสูจน์ ผลงานขององค์กรนี้แหละครับว่า
มันไปในทิศทางเดียวกันได้ไหม

ขอเก็บรายละเอียดมาเตือน ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อยู่ในอำเภอพิมายโคราชหน่อยครับ
วันนี้มีหัวข่าวว่าน้ำจากลำเชียงไกรทะลักเข้าท่วมที่อำเภอพิมายแล้ว
จำเรื่องลำเชียงไกรที่ว่ามันแตก
แต่กรมชนประธานบอกไม่แตกมันรั่วออกมาเฉย
เอาละจะเรียกอะไรก็ตามแต่แต่มันมีปัญหา
ล่าสุดเนี่ยทะลักเข้าท่วมที่บ้านหนองอ้อ ตำบลเมือง ตำบลเมืองปราสาท
อำเภอเนินสูงเป็นด่านแรก ตอนนี้ระดับน้ำตรงนั้นเนี่ย
เท่าที่เช็คดูล่าสุดสูงกว่าเมตรแล้วบางจุดสองเมตรกว่า
แล้วถึงจะไปถึงที่พิมาย พอไปถึงพิมายเนี่ย
ได้ฟังจากคุณกันนิกาพัฒนพีระเดช นายกเทศมนตรีตำบลพิมาย
ท่านก็ประกาศแจ้งเตือนประชาชน ให้ขนของขึ้นสู่ที่สูง
เพราะว่ามวลน้ำก้อนใหญ่ประมาณสิบล้านลูกบาศก์เมตรเดินทางมาถึงอำเภอเนินสูงแล้ว
แล้วจะไปถึงเขตเทศบาลตำบลพิพาย ภายในวันนี้
โดยมูลนิธิพิมายสงเคราะห์ จะร่วมกับสมาชิกกลุ่มพิมายก้าวหน้า
นำทรายมาให้ประชาชนนำบรรจุกระสอบ
เพื่อเอาไปกั้นบริเวณหน้าบ้านไม่ให้น้ำทะลักเข้ามาภายใน
เพื่อลดความเสียหายที่เกิดขึ้น ฉะนั้น
ใครที่เป็นแฟนข่าวไทยรัฐอยู่ ทราบข่าวนี้แล้วก็
ก็จะเร่งเตรียมตัวขยับขยาย ส่วนประเด็นอื่นที่ควรจะรับรู้
ในช่วงนี้ก็คือเรื่องผู้โดยสารที่ใช้เส้นทางรถไฟ
จะมีประกาศประกาศของผู้ว่ารถไฟสั่งหยุดวิ่งรถแปดขบวน
เหตุผลเพราะว่าน้ำท่วมราง วิ่งผ่านไม่ได้
ประกาศจากผู้ว่านิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟ เอาที่จำง่ายๆก็คือว่า
ใครที่เคยโดยสารรถไฟกรุงเทพหนองคายหนองคายกรุงเทพ
ใครที่เคยโดยสารขบวนรถท้องถิ่นแก่งคอยบัวใหญ่บัวใหญ่แก่งคอย
หรือโคราชหนองคายหนองคายโคราช โคราชบัวใหญ่บัวใหญ่โคราช
เนี่ย เขาหยุดเดินรถ เพราะว่าน้ำท่วมราง
ฉะนั้นถ้าท่านฟังไม่ทัน ก็ให้สอบถามหนึ่งหกเก้าศูนย์
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ควรรู้ไว้ก็คือ
ถนนหนทางทางหลวงเนี่ย มีน้ำท่วมมีดินสไลด์มีรถวิ่งผ่านไม่ได้
ตอนนี้ สามสิบห้า เส้นทาง
อยู่ในเก้าจังหวัด อยู่ในจังหวัดชายภูมิ
สุพรรณนครสวรรค์อุทัยธานี ส่วนเส้นไหนสายไหน
ที่น้ำท่วมที่ดินสไลด์รถผ่านไม่ได้
ท่านก็ยกหูถามสายด่วนตำรวจทางหลวง
หนึ่งหนึ่งเก้าสาม หนึ่งหนึ่งเก้าสาม
แล้วที่ปิดเส้นใต้ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้อีกทีนึง
นายกบอกว่าได้เตรียมเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ถูกน้ำท่วมไว้แล้ว
แต่ขอย้ำนะครับว่า สภาพที่เกิดขึ้นตอนนี้
มีบ้านหลายหลังพังทั้งหลัง หลายหลังอยู่กันไม่ได้
ท่านเห็นในภาพสิครับเนี่ยมันอยู่กันได้ยังไง
ฉะนั้นเงินเยียวยาที่ว่าเตรียมไว้แล้วเนี่ย ให้รู้กันไว้เลยครับว่า
ชาวบ้านเขารออยู่ ยิ่งได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น
เงินราชการในเวลาลงมาช่วยเนี่ย ขั้นตอนมันเยอะ
ลำดับขั้นตอนมันเยอะ ฉะนั้นนายกต้องสั่งทะลุทะลวงขั้นตอน
ทำยังไงจะรีบเอาเงินให้ถึงมือประชาชนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
นั่นแหละจะเป็นประโยชน์กับประชาชนจริงครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณก๊อฟครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับนะฮะซึ่งก็นั่นแหละฮะ
เป็นสิ่งที่ตอนนี้ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อให้ประชาชนเขาได้รับการช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุด